เจ้าพ่อหมอปลาปราบผีฮะ
รอบนี้ไปดูใช้คำว่าโคตรจะโกรธกัน
โคตรพลอยที่บอกว่าซื้อพลอยแถมผี
หมอปลาลงพื้นที่เรียบร้อย

โคตรพลอยสามพันห้าร้อยกรัฐ
บอกว่าได้มาปีเสร็จแล้วมั้ง
คือเวลาเรานอนเหมือนเขาไม่ได้นอน
มีคนมาจ้องมีวิญญาณคอยรังความอยู่ตลอดเวลา
เลยขอให้หมอปลาช่วยมาดูหน่อย

ไม่ไม่ได้สัมผัสวิญญาณนะตกใจในความโคตรไง
ในความใหญ่ของโคตรพลอยที่ว่าหมอปลาเอามือสัมผัสเรียบร้อยแล้ว
ยืนยันมันไม่ใช่พลาสติกนะมันไม่ใช่เลซินไม่ใช่พลาสติก
แต่ว่ายืนยันอีกทีมันไม่มีผี

ไม่ได้เป็นคนที่มีความชำนาญด้านเพชรด้านพลอย
เดี๋ยวหมอปลาจะเอาไอ้ก้อนนี้เอาโคตรพลอยเนี่ย
เอาไปให้อาจารย์ออสอาจารย์ออสค่ะ
วีรชัยพุทธวงศ์ที่มเกษตรเนี่ยช่วยตรวจสอบอีกที
แต่หมอปลายืนยันตรงนี้ว่าไม่มีผีแต่ประการ

หมอปลายืนยันว่าโคตรพลอยก้อนนี้เม็ดนี้
ไม่มีผีสิงแต่ประการใดฟังหมอปลา
ตาไม่มีหรอกถ้าเขาห่วงปั๊บเนี่ยแค่ผมแตะปั๊บผมแย่แล้ว
อันนั้นแสดงว่าเขาไม่อยากให้ใครครอบครอง
แต่วันนี้พอผมแตะปั๊บเนี่ย ผมไม่เกิดอาการต่อต้านอะไรเลย
ณวันนี้นะไอ้เรื่องการสื่อเนี่ยตาอย่าไป มุ่งตรงนั้นเลย
ประเด็นนะวันนี้ผมอยากให้ตา วันจันทร์เนี่ย
เดี๋ยวนัดกับอาจารย์ออสเอาไปพิสูจน์มา
แล้วผมจะให้ทนายมารับตา โอเคไหม
ตาไม่ต้องกลัวเลยไปเข้าแล็บอาจารย์ออส
แล้วถ้าอาจารย์ออสฟันทงว่าเฮ้ยมันคือพลอยจริงเนี่ย
นะ ผมก็โมทนาสาธุกับครอบครัวพี่น้องตาด้วย
ที่เราจะได้มีเงิน
คุณตาเนี่ยเคยประกาศไว้ว่าพลอย สามพันห้าร้อย กะรัต

ล้านบาทซื้อแถมผีอีกตัวหนึ่งด้วย

ตอนนี้มีคำยืนยันจากพ่อค้าพลอยเนี่ย
เขาตรวจสอบด้วยด้วยสายตาเบื้องต้นที่บอกว่าของจริงนะ

แต่ไม่ใช่สามร้อยล้านบาท
แต่มีมูลค่าจริงน่าจะสักประมาณสามล้านสี่ล้านบาท

หมอปลาก็ยืนยันแล้วนะครับว่าซื้อแล้วได้แต่พลอย
ผีไม่มีอยู่ในก้อนพลอยที่ว่านี้แต่ประการใดครับ